คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
ก็พูดถึงเรื่องของการที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้มีการสั่งการให้เร่งสกัดการลักลอบเข้าประเทศ
อย่างผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าวในทุกช่องทางจริงนะครับ
เพราะเมื่อวานอาจารย์วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของการประบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย
บางทีอาจจะไม่ได้มาพร้อมกับเครื่องบินด้วยซ้ำ
อาจจะมาพร้อมตามด่านชายแดนที่มีการลักลอบนำเข้าแรงงานผิดกฎหมาย
แล้วก็เรื่องของการตามหากลุ่มเสี่ยงที่มาจากประเทศแอฟริกา

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดี อาจารย์ค่ะ สวัสดีครับคุณ บุ๊คครับคุณดาวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ดรแดกคุณธนกรวังบุญคงชนะ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตอบมาแล้วครับ
กรัฐมนตรีได้สั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจ สั่งไปว่า ให้เร่งสกัดกั้น การลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าวทุกช่องทาง
อย่างเด็ดขาด เพื่อจะปิดกั้น ความเสี่ยงต่างต่อการแพร่ระบาดของไวรัสตัวใหม่โอไมครอน
อ้าวฟังอย่างนี้แล้วก็อุ่นใจขึ้นมาในระดับหนึ่งว่า
นายกเอาจริง เห็นความสำคัญของเรื่องนี้
แล้วเชื่ออย่างที่หมอยงบอกว่า
ไวรัสสองสามตัว ที่ระบาดอยู่ตอนนี้ มันเดินเท้าเข้ามาทั้งนั้น
มันไม่ได้มากับนักท่องเที่ยวที่มาเครื่องบินเพราะเขามีวิธีการที่จะตรวจสอบสกัดกั้น
แต่มากับแรงงานต่างด้าวนี่แหละ อันนี้ ก็แปลว่า
เป็นเรื่องที่นายกเห็นความสำคัญ แต่ถึงจะเห็นความสำคัญและสั่งการยังไง
มันน่าแปลกตรงที่ว่านายกสั่งแบบนี้มาแล้วหลายรอบ
แต่ว่ายังไม่วายที่มันมีข่าวซ้ำแล้วซ้ำอีกเกือบจะเป็นข่าวรายวันไปแล้ว
วันนี้ก็มีอีก จับไม่หมดแรงงานเถื่อนหนีเข้าเมือง
รับเสียค่าใช้จ่ายหมื่นแปดถึงสองหมื่น มาอีกแล้วครับ
ถ้าตามไปดูรายละเอียด

เฉลิมชัย ชัดใจ ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า
กองพลทหารราบที่เก้า กาญจนบุรี
ท่านบอกว่าได้รับรายงานจากชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรศรี
พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเมืองกาญจน์ จับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมา
ลอบเข้าแดนผิดกฎหมายสิบแปดคน ชายเก้าหญิงเก้า
พร้อมกับผู้ที่นำเข้ามา มีของกลาง มีรถ
ทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดพะโค
จังหวัดเมาะลำไยจังหวัดย่างกุ้งจังหวัดยะไข่ของเมียนมา
คนเหล่านี้สารภาพว่า จะไปที่จังหวัดสมุทรสาคร ไปหางานทำที่นั่น
คนเหล่านี้สารภาพว่า เขาต้องเสียค่าใช้จ่าย
หัวละหมื่นเจ็ด หัวละหมื่นเจ็ดนั่นอีกจุดหนึ่งนะ เอา
จุดที่สอง จุดที่สองเนี่ยที่อำเภอไซโยก ที่อำเภอไซโยกเนี่ยจับได้ยี่สิบสี่คน
คนละครึ่งเหมือนกันหญิงสิบสองชายสิบสอง
แล้วก็จับคนที่นำเข้ามาได้ด้วย มีของกลงของกลางอะไรเรียบร้อยเสร็จ
คนเหล่านี้เขาบอกว่า
เขาจะเดินทางไปที่กอทมชลบุรีสมุทรปราการสมุทรสาคร
ตรงจุดนี้เนี่ยเสียค่าหัวเขาสารภาพเองนะ
อันนี้เห็นไหมครับว่าในคำสารภาพเนี่ยเขาบอกชัดเจน ว่าเขาต้องเสียค่าใช้จ่าย
มีคนจ่ายก็ต้องมีคนรับ
คนจ่ายเนี่ยเขาสารภาพแล้ว
เพราะว่าเขาหนีไม่พ้น
แต่ว่าคนคนรับ ปัญหามันอยู่ตรงคนรับ

ทำไมจึงสาวไม่ถึง ทั้ง
ทั้งที่ถ้าจะคาดคันเอาจากนายหน้าเพราะเขาเป็นคนจ่ายเงิน
แต่สุดท้าย ถูกตัดตอนหมดครับ สาวไม่ถึงว่าไอ้เงินหมื่นแปดสองหมื่นเนี่ยต่อหัวเนี่ยส่งไปที่ไหน
อันนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเรายังไม่ได้เอาจริงที่จะเอาผิดกับกระบวนการเหล่านี้
ขบวนการที่อยู่หลังฉากกับกระบวนการเหล่านี้เราเอาจริงแต่ปาก แต่ไม่เอาจริงในทางปฏิบัติ
ฉะนั้นนายกครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย มันแก้ไม่ได้หรอก ถ้ายังลูบหน้าปาจมูกกันอย่างนี้
เกาไม่ถูกที่คันอย่างนี้ เราไม่มีทางจะหยุดสร้างความมั่นคง มั่งคั่งของคนเหล่านี้ได้
แล้วข่าวจับกลุ่มแรงงานคงต่างด้าวหนีเข้าเมืองมา มันก็มีเป็นอย่างนี้เป็นรายวัน
เป็นข่าวรายวันเป็นข่าวมั่งไม่เป็นข่าวมั่งแต่มีจับกันทุกวัน
จับกันไม่สิ้นไม่สุด จับกันเหมือนจับยาบ้า ไม่สิ้นไม่สุด
ปัญหามันคือว่า เรื่องนี้มันต่อเนื่องมายาวนานแล้ว
เพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ย มันไม่มีเรื่องการระบาดโรคเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันจะแห่ทะลักกันมามากน้อยแค่ไหน ก็มันมีปัญหาเรื่องเข้าเมืองผิดกฎหมาย
แต่มาถึงวันนี้เนี่ย คนไทยทั้งชาติต้องมาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ด้วย
เพราะมันเป็นช่องทางที่จะนำเชื้อโรคมาระบาดให้คนไทยเดือดร้อนกันไปหมด
รู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ยังเอาไม่อยู่อีกเหรอครับ
รู้อย่างนี้แล้วยังทำมาหากินยังมุมมามกันอยู่ยังหาผลประโยชน์กันอยู่
ยังร่ำรวยยังมั่งคั่งกันอยู่ท่ามกลางความเสี่ยงของประชาชนคนทั้งประเทศเหรอครับ
ผมถึงอยากรู้จริงว่า นายกเนี่ย ท่านไม่รู้เหรอครับ
ว่าไอ้กระบวนการพวกนี้มันโยงใยไปถึงไหนไปถึงใคร
หรือรู้ แต่ไม่รู้จะทำยังไงรู้แต่สั่งการรู้แต่ไม่มีหลักฐาน
รู้แต่มีช่องว่างไม่มีใบเสร็จ แล้วทำอะไรไม่ได้
คนไทยก็ต้องมานั่งเสี่ยง กับเรื่องเหล่านี้ไปเรื่อย
ถ้านายกบอกว่าไม่รู้ทำอะไรไม่ได้ผมเลิกต่อแย่
ไม่ถามอีกไม่คุยเรื่องนี้อีกเสี่ยงกันไปเรื่อย
เพราะไม่รู้จะหวังจากใครแล้ว มันเดือดร้อนนะครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นใด อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของไวรัสโอไมครอน
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าระบบติดตามตัวต่างชาติที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ที่เดินทางเข้าเมืองไทยก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง
หมอทวีสินบอกวันก่อนแล้วก็มีรายงานว่า
กลุ่มแปดประเทศ ที่เสี่ยงสูง กับโอไมครอนเนี่ย
เขาเข้ามาในระบบแซนบ็อกซ์ สองร้อยห้าสิบห้า คนออกไปแล้วสามคงค้างอยู่สองร้อย
ติดตามตัวมาได้แค่สิบเอ็ดคนครับ เข้ามาในระบบกักตัวเจ็ดสิบแปดคงค้างอยู่เจ็ดสิบแปด
ติดตามได้สิบสองคนอ้าว แล้วที่เหลือล่ะ

เนี่ย ผมเหลือไปเห็นข่าวพบตรสั่งตามเจ็ดร้อยแปดสิบสามคนให้มาตรวจ
ผลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านบอกว่าตั้งแต่วันที่สิบห้า
พฤศจิกาเป็นต้นมาได้ให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไปสำรวจตรวจสอบว่ามีชาวต่างชาติที่เดินทางมาโดยเฉพาะจากแอฟริกา
ตอนนี้พยายามเข้าถึงทั้งเจ็ดร้อยแปดสิบสามรายเพื่อไปตรวจเชิงรุก
เราพยายามติดตามมาตลอด ส่วนรายละเอียดเป็นเรื่องของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เห็นไหมครับ ปัญหาคือ ระบบของเรา มันจะติดตามกลุ่มคนเหล่านี้ มารายงานตัวได้จริงเหมือนที่คุยไหม
ก็เห็นตอนนั้นบอกว่าใครเดินทางเข้ามามาถึงสนามบินจะมีเข้าแอป
แอปนั้นจะระบุว่าไปไหนยังไงสามารถตรวจสอบได้
มีทั้งเบอร์โทรศัพท์มีทั้งอะไรฉะนั้นไม่ต้องห่วงอ้าว
แล้วพอเอาเข้าจริงๆ ตามตัวไม่ได้ ตามตัวได้มาเป็นส่วนน้อยอันนี้ยุ่งสิครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องใหญ่
สบคควรจะรายงานให้ประชาชนทราบเป็นแต่ละวันแต่ละวันว่า
วันนี้ ได้ตัวมารายงานเพิ่มแล้วเท่านั้นเท่านี้คน
วันถัดไปได้รายงานตัวเพิ่มขึ้นมาอีกเท่านั้นเท่านี้คน
คนเขาจะได้อุ่นใจ เพราะว่าถ้าปล่อยให้คนนักท่องเที่ยวเหล่านี้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไปคลุกคลีไปสัมผัสไปเกี่ยวข้องกับคนไทย
ไป ที่ไหนบ้างเราก็ไม่รู้ อ้าว ฉะนั้น ระบบติดตามตัว ที่คุยนักคุยหนาว่า
สามารถตามตัวได้ถ้ามีปัญหา วันนี้ทำท่าจะยุ่งแล้ว
ฝากหมอทวีศิลป์ช่วยรายงานความคืบหน้าเป็นวันๆได้ไหมครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณดาวครับ
ครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องติดตามความคืบหน้าจริงนะอาจารย์นะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
แล้วก็มีอัปเดตอีกนิดหนึ่งกรณีของนายยกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์
เพราะว่านักข่าวถามว่ากรณีของผับบาร์สารบันเทิงที่เขาเรียกร้อง
ขอให้มีการเปิดกันจะเปิดเมื่อไหร่จะอนุญาตเมื่อไหร่
นายกรัฐมนตรีบอกว่าขอออกตัวก่อนขอโทษขออภัยไว้ก่อนเลย
มันคงต้องรอดูอีกสักหนึ่งเดือนก่อนต้องฟังหมอต้องฟังสาธารณสุข
ขออนุญาตเลื่อนการเปิดออกไปก่อนบอกแบบนี้นะครับ
คือความชัดเจนยังไม่เกิดขึ้นต้องรอจากทางด้านสาธารณสุขด้วยนะฮะ
เรื่องการควบคุมโรคด้วยนะครับ